เพราะเรื่องของการไปก่อเหตุ นี่
เรียนรู้ เนี่ย คือระดับอนุบาลคุณจะมี เล เวลของ คุณเลย

แต่เมื่อไหร่คุณลงมือฆ่า
คือหมายความว่าในพวกเขาเองนะ
ไม่ใช่ว่าให้เด็กอนุบาลมาอยู่ในกลุ่มในแก๊งเขาไม่ใช่นะ
เขาเปรียบเลยว่าเป็นระดับไหนระดับไหน
คือเป็นองค์กร นะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะตำรวจก็มาเปิดเผยเรื่องนี้
แล้วก็เราก็จะให้คุณผู้ชมตามเรื่องของการคุมตัวผู้ต้องหา
ในคดีการยิงครูเจี๊ยบที่ถูกลุกหลงแล้วก็น้องหยอดเนี่ยนะคะจนเสียชีวิตค่ะ
โดยทางด้านของตำรวจสนทุ่งมหาเมฆค่ะ

ที่เกี่ยวข้องในคดียิงในน้องหยอดแล้วก็ครูเจี๊ยบ
ถูกแจ้งข้อหาซ่องโจรฝากขังต่อศาลอาญากรุงเทพใต้
คนเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่บอกว่าเขามีรอยปั๊มด้วยนะ
รอยปั๊มรูปฟันเฟืองที่บริเวณแขน

มันเหมือนการได้เลื่อนขั้นหรือเข้าแก๊งแบบว่าแบบเต็มตัว
ก็เลยนำตัวไปสอบปากคำ
รอยปั๊มรูปฟันเฟืองแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการทำภารกิจสำเร็จในแต่ละครั้ง โอ้โห โอ้โฮ
กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยตอนที่ตำรวจนำตัวไปจะสังเกตเห็นนะค่อนข้างอิดโรย
นักข่าวเองพยายามถามคำถามไปมากมาย
รวมตัวกันที่บ้านที่ตำรวจไปค้นเจอ
ตกลงไปติวหนังสือไปฝึกอะไรกันแน่

หลังมีเพื่อนที่เข้าไป เยี่ยมผู้ต้องหาจำได้ไหม
แล้วไปบอกว่าเพื่อนเขาเป็นแพ้
แล้วรวมถึงรอยปั๊มที่ฟันเนี่ยรูปฟันเฟืองที่แขนด้วยค่ะ
ไม่มีใครตอบอะไรเลยเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ทางด้านผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าบอกแบบนี้นะคะ

แต่บางคนก็เหมือนจะให้การเป็นประโยชน์บ้าง

ทีนี้ประเด็นที่บอกไปรูปฟันเฟืองที่แขนขึ้นภาพอีกสักที

ก็อยู่ระหว่างการขยายผลต่อ

แต่ละคนที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือมีความสมัครใจ
มีทั้งแบบปั๊มร้อนมีทั้งแบบปั๊มเย็น
เป็นรูปฟันเฟืองที่มีนัยยะเชื่อมโยงกับการก่อเหตุ
แต่ท่านบอกท่านเปิดเผยอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
ตรวจค้นเนี่ยยังไม่พบวัตถุพยานที่เป็นตราปั๊ม
แต่ยืนยันว่าสอบสวนทั้งสี่คนได้ข้อมูลเชิงลึกมาค่ะ ในเบื้องต้นมีมีส่วนหนึ่งนะครับที่มีลูกเฟืองที่แขนนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการสืบสวน แต่ก็มีมีข้อมูลบางส่วนนะครับ ก็ขออนุญาตนำไปขยายผลอีกทีนะครับ ได้ข้อมูลในเชิงลึกพอสมควร แต่ขออนุญาตเป็นเป็นแนวทางการขยายการสืบสวนก่อนเป็นภาคสมัครใจครับ
ทีนี้เรื่องของการจับกลุ่มนะคะคุณผู้ชมผู้ต้องหาทั้งแปดรายนะ
ก็มีรายหนึ่งในขบวนการก่อเหตุอยู่ระหว่างการติดตามตัว
จะขยายผลเพิ่มเติมก่อนขอสารออกหมายจับ
แล้วก็ยังต้องไปขอหมายค้นในจุดอื่นด้วย

และล้วนแต่เป็นกลุ่มคนที่เคยก่อเหตุไปแล้วนะคะ
ส่วนกรณีที่เมื่อวานนี้เห็นไหมที่มีภาพบอกว่าเพื่อนมาเยี่ยม
แล้วก็มาอ้างว่าเพื่อนเขาเนี่ยเป็นแพ้ต่างนานา
ท่านบอกแบบนี้ว่าคนที่มาบอกว่าเป็นแพ้ด้วย
ที่บอกว่าเป็นเพื่อนเดี๋ยวอันนี้ก็จะต้องตรวจสอบเหมือนกัน
ว่าเกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มเหล่านี้หรือไม่
ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการทางคดีค่ะ

คุณผู้ชมฮะเมื่อวานมันมีภาพนี้ออกมานะครับ
ถอดเสื้อสะพายกระเป๋าแล้วใส่กางเกงดำเหมือนกันหมดเลย
แล้วก็นั่งมองรุ่นพี่ที่อยู่บน ตั่งบนเก้าอี้ อ๋อนี่
ข้างหลังมีเสื้อช็อปเขาบอกเป็นพิธีกรรมหนึ่ง
หรือเป็นการฝึกเด็กเหล่านี้นะฮะ
วิธีหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะนี่อย่างที่บอกไปนะครับ
ว่าเขาเหมือนรวมจิตรวมใจอะไรกันเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
ตรงซอยวงสว่างสิบเก้านะครับ จำได้สิ
แล้วก็ด้านข้างที่เป็นกระจกนะคุณ อ่าถุงดำนะ
เขาปิดถุงดำหมดเลยไม่ให้คนข้างนอกได้เห็น
ส่วนตามเนื้อตามตัวบางคนมีการแต้มสีบนตัวไว้แบบนี้
เขาบอกภาพนี้อาจจะเป็นพิธีกรรมหรือว่ากิจกรรม
การรับน้องแบบลับรุ่นพี่สั่งรุ่นน้องให้ทำตามระบบ
หรือเตรียมที่จะกระทำการบางอย่าง
นักข่าวของเราก็ส่องเข้าไปให้เห็นนะฮะเพราะว่าถูกแกะไอ้นั่นหมดแล้วนะ

คุณผู้ชมฮะเชื่อไหมครับว่ากลุ่มคนในองค์กรนี้เราเรียกว่ากลุ่มผี
แต่ว่าเขาไม่มีอะไรต่อท้ายนะไม่ต้องมาผีอาชีวะอะไรแบบนี้นะ
เออกลุ่มผีเลยฮะ
เราใช้กลุ่มผีนะอย่าไปเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาอะไรเนี่ยนะ
พบตรเขาบอกแบบนี้ตอนแรกที่แบบว่าสื่ออาจจะพูดไปว่าผีอาชีวะอะไรแบบนี้ใช่ไหม

เขาบอกว่าผู้ช่วยผอบตร.

เพราะว่าคนที่อยู่ในกลุ่มนี้มีทั้งที่เรียนแล้วก็ไม่ได้เรียน
แต่ส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่ได้เรียนแล้ว
ไม่ตั้งใจเรียนเรียนไม่จบแล้วก็ออกมารวมตัวอยู่ตรงนี้
ก็นี่ไงเขาเลยเรียกว่ากลุ่มผีเรียนไม่จบอะ

พวกบรรดาศิษย์เก่าหรือว่ารุ่นพี่หรือว่าคนที่เรียนอยู่ที่สถาบันต่าง
เขาตั้งให้เขาบอกว่าแยกพวกนี้เถอะ
ออกจากกลุ่มน้องนักศึกษาที่เขาเรียนอยู่

จะได้ไม่เกี่ยวข้องกับเทคนิคอาชีวะอะไรต่าง

คืออันนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสถาบันเขาด้วย

ที่เขาตั้งใจเรียนอยู่ในสถาบันแห่งนี้จริง

ใช่ฮะดังนั้นอย่าไปเรียกเกี่ยวกับอาชีวะเทคนิค

พวกนี้กลุ่มผีองค์กรผีได้นะครับ
เขาบอกว่าโอ้โหกลุ่มเหล่านี้จะแบ่งชั้นนะ
ออกเป็นอนุบาลประถมมัธยม
อนุบาลนี้อยู่ในขั้นของการฝึกฝน
ประถมอยู่ในขั้นของการดูงาน
มัธยมอยู่ในขั้นของการลงมือ
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เก็บแต้มเรียบร้อย

คือเหมือนกับอนุบาลก็แบบเรียนทฤษฎีไปอย่างเดียว
พอเลื่อนชั้นปฐมหน่อยออกตามไปกับพี่เขา

แต่ถ้าเกิดเลื่อนชั้นไปอีกก็คือลงมือปฏิบัติเองแบบนี้เหรอ
คุณมันน่ากลัวมากนะฝึกฝนกันเป็นแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เก้าคนที่ตำรวจจับได้ในกวนแรกเนี่ยนะฮะ

ชั้นอนุบาลอยู่เลยยังดูงานฝึกฝนเรียนรู้กันอยู่เลย
ทีนี้ผู้ต้องหาหนึ่งรายก็คือนายสหัสวัสดิ์ที่เคยก่อเหตุยิงในงานแต่งอดีต
นักศึกษาอุเทนเมื่อเดือนสิงหาคมปีหกห้า อันนั้นคือได้เลื่อนเวลและอัพเวลแล้วอยู่ในระดับประถม ส่วนนายเอ๋ยนะคุณนายเอ๋ยคนที่ขี่รถจักรยานยนต์นะครับ อา เป็น อ๋อ
ไปร่วมก่อเหตุยิงนักศึกษาอูเทน
หน้าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยคณะเพศศาสตร์เนี่ย
เมื่อต้นปีก็คือมกราคมปีหกหก

นำรถจักรยานยนต์ทั้งหมดไปเก็บเป็นหลักฐาน
นอกจากนี้ยังพบสมุดจดคำสอนอันนี้ก็น่าตกใจนะ

อย่าปริปาก ปฏิเสธ
และอย่าพูดถึงคนนำกลุ่ม

เขาจะปิดมากเลยไม่ให้รู้เลยว่าใครเป็นไอ้โม่งผู้นำเนี่ยนะครับ

บัญชีรับโอนเงินสนับสนุนนะ
มันเป็นหลักฐานเส้นทางทางการเงิน

มีเพื่อนรุ่นพี่นะไปเยี่ยมหนึ่งในแปดผู้ต้องหา

โอ้โหเขามั่นใจมากเขาเดินดุยขึ้นไป

เยี่ยมเพื่อนรุ่นน้องของเขานะ

คุณผู้ชมฮะเอาฟังเสียงหน่อยฮะ บอกแค่ว่าเขาจับแพะมาแค่นั้นเลยนะ ทำไมเราถึงเชื่อเป็นแพะ

นี่แหละเขาก็บอกคือมันมีสองช็อตที่เขาพูดไง

นักข่าวก็ถามเขาก็ตอบมากขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนผู้การจ๋อนะทางด้านของ

บาลพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะฮะ

พยายามให้การที่ไม่เป็นประโยชน์ในชั้นสอบสวนนะ
แต่ถ้าถามว่าในหลักอาชญาวิทยา

พบข้อมูลโยงถึงกลุ่มผู้สนับสนุน
เป็นรูปแบบองค์กรผีมี แปดสิบสี่ คน
น่าตกใจคือกลุ่มทุนทีมกฎหมาย

พร้อมตรวจสอบประวัติคนสายอาชีวะ

พร้อมตรวจสอบคนที่ไปเยี่ยมทั้งหลายแหล่นะ

ว่าเกี่ยวข้องอะไรกับองค์กรผีนี้บ้าง

ว่าจะล้างบางองค์กรผีแบบนี้นะคะ

มันเป็นขบวนการมันมีรายละเอียด

มันมีแบบนี้ในบ้านเราจริง
การจ๋อบอกว่าจะต้องสาวถึงไอ้โม่ง
หรือว่าคนนำให้ได้
แล้วก็สาวไปถึงพวกนายทุนทั้งหลาย

แชทไลน์ที่บอกมันเป็นข้อมูลมาเลย
แล้วแบบวางแผนตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ

ในสิ่งที่ตำรวจสืบรู้มาแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ